เริ่มต้นกันที่ข่าวอุบัติเหตุกันก่อนเลยนะครับ
รถกระบะคันนี้เป็นกระบะบรรทุกตะก้าผลไม้

ปรากฏว่าเสียหลักครับไปพุ่งชนร้านก๋วยเตี๋ยวพังยับ
ลูกค้าชาวบ้านรับเคราะห์นะครับ
แม่ช่วงชุนละมุนเนี่ยคนขับรถหนีไปได้
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับคนเจ็บก็มีเสียงกรีดร้องก็ดังลั่นฮะ
คุณผู้ชมครับโอ้โห ลูกค้ากำลังยืนซื้อของอยู่หน้าร้านจู่ๆรถกระบะคันหนึ่งครับ
มาด้วยความเร็วเลยเสียหลักเลยแล้วครับมาถลายมาแล้ว

เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวคุณผู้ชมแรงกระแทกนะครับ
ทำให้ลูกค้าหน้าร้านได้รับบาดเจ็บไปตามตามกัน

เหตุเกิดเกือบเที่ยงคืนที่ผ่านมานะครับ
บนถนนรักษักชมูลขาออกตัวเมือง
บริเวณที่กลับรถตะเคียนคู่ตะบนท่าช้าง

ร้านก๋วยเตี๋ยวเสียหายหนักมากดิ
สภาพร้านอู้ดีถังแก๊สถังแก๊สไม่โดนนะ
รวมถึงมีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายคนด้วยนะครับ
มีทั้งอาการสาหัสแล้วก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย

เจ้าหน้าที่ลำเลียงนะครับส่งโรงพยาบาล

จอดอยู่หน้าร้านพังไปด้วยครับ

นี่แหละครับคุณผู้ ชมฮะชุลมุนวุ่นวายไปหมดเจ็บระนาวเลยอะ
โอ้โหแล้วคนเจ็บน่าเป็นห่วงครับ

คนขับรถอยู่ไหนอาศัยช่วงนี้แหละครับ
หนีไปนะฮะหนีไปจากที่เกิดเหตุ

เขาเนี่ยอาศัยช่วงชุลมุนหนีไป
ทะเบียนผอพึ่งคอควายสามเก้าหกสองระยองครับ

แล้วก็เอาไปจอดไว้ที่โรงพัก
นี่ครับคุณผู้ชมฮะจังหวะที่ ลงมาหนีนี่ อ่า

นี่แสดงว่ามีคนนั่งมาด้วยหรือเปล่า
มีคนนั่งมาด้วยหรือเปล่าผู้หญิงคนนี้ นะฮะ ค่ะ
เหมือนตัวเองก็เจ็บอะผู้หญิงอะ

แล้วก็พาผู้ชายหนีไปในช่วงชุลมุนนี้ครับ

ในเหตุการณ์นี้ยังมีร้านยำนะครับ
ยำที่ติดกับร้านก๋วยเตี๋ยวได้รับความเสียหายไปด้วย
โดยนางสาวอาพรแสนสุขเจ้าของร้านยำเล่าบอกว่า
ตอนนั้นทำงานอยู่ในร้านได้ยินเสียงโครม

ร้านเละไปแล้วคนเจ็บนอนกันเกลือดเลย
คือถ้าตอนนั้นเธอยืนทำอาหารอยู่ที่เธอชี้

แล้วได้ยินเสียงโค้ม
ก็เลยวิ่งลงมาพอวิ่งลงมาเละแล้ว

อืม รถก็อยู่ตรงนั้นแล้วแล้วก็ลูกสาวก็ไปอยู่ตรงนู้นอยู่ตรง
หัวรถเข็นนะคะแล้วก็ข้างล่างอะเด็กนักศึกษาเขานั่งกินอยู่ก็เก็บกันอยู่ตรงนั้นแล้ว ก็ดู อ๋อ
แล้วน่าจะรอดจากรูนี้เข้ามาแหละเพราะรถเนี่ยรถมอเตอร์ไซค์ของเจ๊ก็พัง อ่า

ค่ะ

ดูกันอีกที ดูกันอีกทีจังหวะนี้แหละครับ
คาดว่าน่าจะเป็นคนขับกับคนที่มาด้วย
ได้รับบาดเจ็บไปพอสมควรทั้งคู่ ค่ะ

เนี่ยค่ะแล้วมันเป็นช่วงเวลาที่คนกำลังกินก๋วยเตี๋ยวกัน

รถคันนี้มาเร็วมาแรงจริงค่ะ